กลับมาในช่วงนี้มาดูกันหน่อยว่าเขาจะชกกันไม่ชก

คือคู่นี้เนี่ยก็ท้าทายกันในโซเชียลมีเดีย
แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนแรกจบที่ สามหนึ่ง
อีคิวซังหนึ่งคนแล้วก็พวกของเสียโป้สามคน
แต่สุดท้ายกลายเป็น ต่อรองมาเป็น
สี่ต่อสอง ทางฝั่งเสียโป้ก็มีของเพื่อนมาด้วย
แล้วก็อีคิวซังเนี่ยก็จะมีเสียเป็ดที่เป็นเซียนมวยอีกหนึ่งคน
ที่ สี่สอง เงินเดิมพันตอนแรกคุยกันไว้จะสูงถึง แปด ล้าน
สุดท้ายก็มาจบที่สามล้านที่
ล้านเนี่ยนะวันที่สิบห้ามกราคมนะ
ที่เรามีการติดตามข่าวในตอนนั้นนะครับ
ว่าจบกันที่ สาม ล้านบาทแล้วก็กำหนดวันชกเนี่ยนะครับ
ขอมีการเลื่อนซึ่งเลื่อนอย่างไรก็ตามเนี่ยเราไม่ได้ทราบตรงนั้น

แต่ตอนนั้นก็ไลฟ์สดกันวุ่นวายเรียกได้ว่าต้องตามดูทีละคลิปทีละคลิป

หายจากการไลฟ์สดไปสุดท้ายเนี่ยเรามาทราบอีกทีนะครับ

ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของสถานที่
แต่ว่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้รู้แล้วว่าวันนี้ชกกัน

เราก็ต้องหาคำตอบว่าอ้าวสรุปจะชกที่ไหน
และที่สุดแล้วนะครับเกิดปัญหาจนได้ครับ
ก็ตอบโต้นะครับว่าการชกครั้งแรกที่ต้องเลื่อนไป
เพราะว่าเสียโป้ขอให้ตัวเองล้มมวย

แล้วก็ไม่อยากให้แฟนมวยทั่วประเทศ
หรือว่าคนที่สนใจการชกในคู่นี้นะครับ

แล้วก็กรณีเรื่องของสถานที่ที่เราคุยกัน
สรุปแล้วเนี่ยฝั่งหนึ่งบอกอีกที่หนึ่ง

สรุปมันคนละที่แล้วจะไปชกกันได้ไงคะเนี่ย
ไปดูบางช่วงบางตอนหน่อยครับ สรุปต่อยพรุ่งนี้นะเพชรเกษมสี่สองโปรโมเตอร์ไม่ให้จัดแล้วเพิ่งมาบอกกูวันนี้ต่อยที่สี่สองไม่มาก็จบ
กูยึดแค่นั้นน่ะง่ายๆเลย ชกที่สนาม
มวย สนามมวยรังสิตนานาชาติสนาม

นะครับผม เวลาสามทุ่มประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุก

เอาคลิปนี้เป็นหลักนะครับผมเอาคลิปนี้เป็นหลักเลย

ได้มีการเตรียมการเอากรงไปลงที่

ไม่สนใจตรงคลิปอื่นหรืออะไรอื่นนะครับผมเอาคลิปนี้เป็นหลัก
พอฟังสองคลิปแล้วชัดเจนนะ บอกไม่ตรงกันว่าจะไปที่ไหน ชัดเจนสิ
แต่มีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่าให้ป่าแดงจัดป่าแดงก็คือคนนี้
ซึ่งป่าแดงก็มีการไลฟ์สดเหมือนกันนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่สถานที่
แต่ไม่ได้บอกอยู่ที่ไหนแต่บอกว่าสถานที่เสร็จแล้วนะ
กงติดตั้งเสร็จหมดแล้วแล้วก็ยืนยันว่านัดทั้งสองฝ่ายมา
ขอเจอก่อนเวลาหนึ่งทุ่มมาคุยกฎิกาทบทวนอีกรอบนึง
แล้วก็อาจจะชกกันเวลาสามทุ่มอันนี้คือป่าแดงเป็นคนพูดนะ
แต่สุดท้ายในไลฟ์เนี่ยผมดูจนจบป่าแดงไม่ได้บอกว่าจะชกที่ไหนไง
คือให้เราเดาเราก็เดาไม่ออกว่าไปอยู่ตรงไหนด้วย

ผมดูตั้งแต่แรกจนจบผมอยากรู้ว่าสรุปเนี่ยคือที่ไหนแล้วก็ไม่ทราบ
ส่วนทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เดินทางไป
ตรวจสอบสถานที่ชกตามที่อิคคิวซังบอกก็คือเวทีมวยนานาชาติรังสิต

เอางี้วันนี้ถ้าเขาบอกสี่ที่เราก็ไปสี่ที่
เอาเราไปเราไปที่รังสิตเลยนะครับ
ตามคลิปที่อีคิวซังยืนยันว่าจะต้องไปที่นั่น

แต่ก็พบว่าสนามปิดอย่างนี้เลยล็อกแน่นเลยนะครับ
แล้วก็ได้มีการสอบถามผู้ดูแลท่านหนึ่งได้ความว่าไม่มีการติดต่อมาจากใคร
สนามแห่งนี้ยังปิดอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีการติดกรงอย่างที่เป็นข่าวอย่างในคลิปอย่างแน่นอน
แล้วก็ตอนนี้นักข่าวของเราไปดูมาแล้วยืนยันเลยว่าสนามปิดแล้วก็จะไม่ใช้สนามนี้อย่างแน่นอน
สายบ่ายแต่ผมเชื่อว่าคือปกติวันจันทร์ก็จะไม่ค่อยมีโปรแกรมมวยชกอยู่แล้ว
ถ้าเกิดมีการติดต่ออาจจะเปิดในช่วงเย็น

พอทีมข่าวของเราไปดูปุ๊บเนี่ยแต่เราก็ยังดูในโซเชียลอยู่นะ

เฟซบุ๊คของทางด้านเสียโป้โอ้โหมีการตอบโต้ขึ้นมาอีก
เขาก็บอกว่าประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ
ก็ประกาศเลยเปลี่ยนสถานที่ชกอีกแล้ว
บอกไปซอยเอกชัยหนึ่งร้อย
บอกว่าถ้าเกิดฝ่ายอีคิวซังไม่มายืนยันเหมือนเดิมว่าจะยึดเงินเดิมพัน
ตามกฎที่ตกลงกันไว้ฟังมาช่วงบางตอนครับ งานให้เลยครับ
กันที่รถบ้านบางบอน เวทีมวยตั้งอยู่ที่นั่นแล้วกำลังตั้งอยู่นะครับ
นะครับ ไม่เสียค่าเข้าดูฟรีครับผม ผมเป็นคนออกค่าจัดอีกนะครับ ดูฟรีทุก

เป็นกรรมการให้เลยครับ แฟร์ๆครับผม โอเคนะครับ นักข่าวเจอกันที่เอกชัย ร้อยยี่สิบหก นะครับ ไม่มาจบยึดเงินเดิมพันนะครับ แค่นี้นะครับ นี่คือล่าสุด ล่าสุด เท่าก่อนที่เราจะเข้ามานะ

แล้วพอได้สถานที่ใหม่ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ด่วนเลย

สำรวจว่าซอยเอกชัยหนึ่งร้อยยี่สิบหกมีการเตรียมสถานที่จัดชกจริงหรือไม่
ปรากฏว่าพื้นที่ว่างเปล่าครับคุณผู้ชมครับ

คุณดูว่างเปล่าดีอาจจะเป็นอาจจะเป็นเวทีใหญ่ก็ได้นะ

รายงานมาแบบนี้เนี่ยไปเดินโตเต๋โตเต๋อยู่

ให้นักข่าวไปเพราะว่าเวทีมวยตั้งอยู่แล้ว

เพราะว่าคุณวันอยู่บำรุงเองก็ไลฟ์เหมือนกัน
ไลฟ์เหมือนกันแล้วเขาก็บอกนะครับว่า
เขาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นกรรมการให้

ไม่เกี่ยวบอกเพียงแค่ว่าเสียโป้โทรบอกว่าอาจจะให้หาสถานที่
เขาก็หาให้แล้วก็ไม่รู้เรื่องเงินเดิมพันธุ์ทั้งทุกอย่างเลย
ถ้าเกิดว่ามีตำรวจมาจับเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะครับ
เขาเป็นคนติดต่อให้เช่าพื้นที่เท่านั้นนะครับ ไอ้ป้อ ครับป๋า นี่ป๋าไลฟ์สดอยู่คนดูเก้าพัน
กว่านะปวด speaker อยู่เขาดีนะ เออเจ้าของที่โอเค อยากให้เมืองชัยไปขออนุญาต ครับป๋า
เขตเครื่องขยายเสียงเปล่า กูบอกแล้วเดี๋ยวเขตกูขออนุญาตให้นี่นะ
ป้อเดี๋ยวยืนยันก่อนนะถ้า ขอเช่าสถานที่ข้างๆบ้านป่าตรงข้ามบ้านป่าถูกไหม เออตอนนี้คนคนก็ดูอยู่หมื่นคนนะที่เขาได้ยินกูอยู่เพราะป่าไลฟ์สดอยู่พอดี ครับ
ก็ถ้าเกิดจะต่อยต่อยผิดพลาด

ยืนยันนะครับว่าคุณวันอยู่บำรุง

คือเรามีคลิปเสียงยืนยันหมดนะครับ

ถ้าเกิดตัดช่วงใดช่วงหนึ่งออกไปมันก็จะดูไม่รู้เรื่อง
แต่เราพยายามเลือกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เอาล่ะหลายคนก็ยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
ข่าวไทยรัฐทีวีทำไมถึงสนใจเรื่องนี้
ถือว่าในโลกโซเชียลหลายคนเขาก็สนใจอยู่
แล้วหลายคนบางทีอาจจะติดตามข่าวบ้างไม่ติดตามข่าวบ้าง
พอมาดูเรื่องนี้แล้วอาจจะงงแล้วไม่เข้าใจ
วันนี้เรารวบรวมมาให้ในเรื่องของมวยคู่นี้ที่จะชกหรือว่าไม่ชก
ประเด็นนี้ใช่เรื่องของผลที่คุณชนะบอกผลเดี๋ยวไว้ที่หลัง
ตอนนี้ดูก่อนว่าชกไม่ชกแล้วก็ถ้าเกิดปัญหานี้อีก
ว่าไม่ชกแล้วเลื่อนเนี่ยสรุปคือที่ผ่านมาทั้งสองครั้ง
เอาล่ะนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
ติดตามกันต่อนะครับว่าในวันนี้จะชกกันตามที่กำหนดเอาไว้หรือไม่